คุณไปดูต่อเนี่ยจะถูกใจคุณหรือเปล่าเครปค่ะคุณผู้ชม
เครปร้านนี้เป็นเครปไส้แตกขายโดยพ่อค้าแม่ค้าหล่อสวยจ้า
โอ้ยสวยสวยจริงนี่ อะไร สวย ยังไม่เห็นพ่อค้าแม่ค้าเลย
เครปเขาดูสวย เออเนี่ยคุณคะบอกเลยนะว่าเครปร้านนี้เขาไม่ธรรมดา
ให้ไส้มาจุกไส้แตกเลยค่ะ นะมาพบกับพ่อค้าแม่ค้ากันเลยค่ะ รอรอรอ
ครับ ผู้ชายคุณฝ่ายชายเนี่ยนะคะชื่อคุณคุณธีรศักดิ์มีเนาหรือคุณเบียร์
เออนะคะและยังมีอีกสาวสวยคนหนึ่งคือคุณพิมพิลานาฤทัยหรือคุณแป้ง
อืมอีกคนนึงมีอีกคนนึงนะเพิ่มเพิ่ม คุณสุทธิพรเจริญสุขหรือ
คุณเรส สามคนนี่เป็นเพื่อนกัน ช่วยกันทำเครปตามที่ลูกค้าสั่งอะโอ้ อ๋อเพื่อนกัน
ใครชอบลูกเกดใครชอบสายหวานมาทางนี้
เริ่มต้นราคายี่สิบเก้าบาทเท่านั้น เฮ้ยไม่แพง
แต่ถ้าหากว่าคุณชอบแบบเลือกไม่ได้อยากใส่เยอะจุก
บาทก็คือเป็นเมนูสุดพิเศษตักไม่อั้นค่ะ
โดยเฉพาะเครปแป้งชาโคไก่หยองกับหมูหยอง
และยังมีการเพิ่มใส่ลูกเกดเข้าไปอีก
แบบนี้เป็นสิ่งที่หลายคนชอบมากนะ
เรียกกันว่าใส่เครื่องจุใจไม่อั้นกันเลยนะคะ
พอใส่จุใจแบบนี้ก็เลยเป็นที่มาของชื่อเครปไส้แตกแหละ
พอลูกค้าเขามาเห็นได้ชิมได้ทานแล้วบอกโอ้ติดอกติดใจ
ก็เลยมีการแชร์กันตามโซเชียลมีเดีย
บางคนนะเห็นแค่หน้าตาของมันก็แบบอยากกินแล้วอะค่ะ

อยากกินกว่าเดิมอีกเพราะว่าอะไรคะ
พ่อค้าเขาดูสะอาดสะอ้านทำดีมีมาตรฐานเห็นไหม
แล้วพอได้มาชิมจริงนะบอกอุ๊ยอร่อยจริง
ก็เลยมาบอกต่อกันปากต่อปากนะคะ
แล้วแต่ละวันเนี่ยค่ะขายดิบขายดีมากไม่ต่ำกว่าวันละ สามพัน บาท
เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงบ่ายสองนะ
ใครอยากจะไปลองทานดูแล้วก็ไปกันก่อนนะคะ
อยู่ที่ปราจีนบุรีร้านเครปไส้แตกเนี่ยค่ะ
อยู่ในปั๊มน้ำมันปตทย่านนิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์
ขายในปั๊ม ตำบลท่าตุมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนนะ
ขายในปั๊มหาไม่ยากแต่ถ้าหากกลัวว่าจะหาไม่เจอโทรศัพท์เลยค่ะ
นะคะย้ำแปดโมงเช้าถึงบ่ายสองเท่านั้น
เห็นแป้งดำนี่อย่าไปตกใจนะ อันนี้เป็นแบบว่าแป้งชาโคล ทำไม
ใส่ผงถ่าน กำลังฮิตกันนะ
ใช่ มันก็มีประโยชน์ด้วยแหละนะคะก็เป็นสีสันด้วย
ไม่มีผลต่อรสชาติแต่ว่าได้ความเพิ่มเติมในการรับประทาน
มีอรรถรสสีสันสวยงามแปลกตาด้วย